พี่ใหญ่มามาครับบ้านเลย
ครับจริงคุณเพราะว่าช้างบุกบ้าน
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าเปิดฝาชีมากินอะไรด้วยเหรอ
คือช้างบุกเข้าไปในร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
เปิดฝาชงฝาชีหาของกินเองเลย
เดินเล่นอยู่ในบ้านแบบใหญ่ครับบ้านจริง
เจ้าของบ้านรวมถึงคนในบ้านนะ
มีทั้งคุณตามีทั้งคุณยายมีทั้งหลาน
ต้องวิ่งหนีเท้าเปล่าขึ้นเขา

กลัวช้างพี่ใหญ่เข้ามาไปดูช่วงเวลา
นาทีที่เจ้าหน้าที่จุดประทัดไล่พี่ใหญ่กันหน่อยนะครับ
อ้าวจุดแบบหนึ่งลูกพอไปไหมจ๊ะพี่ใหญ่จ๋า
ช้างตกใจไหมพี่ใหญ่ตกใจช้างเขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
เป็นภาพที่ชาวบ้านภายในพื้นที่หมู่สี่บ้านมดงาม
ตำบลเขาซกอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะครับ
บันทึกนาทีช้างป่าบุกเข้าไปบรื้อค้นข้าวของภายในฟาร์มเลี้ยงไก่
ชาวบ้านต้องใช้ประทัดลูกบอลจุดไล่ครับ
ก่อนหน้านี้ช้างเชือกนี้ได้บุกเข้าไปพังประตูเหล็กร้านขายของชำในพื้นที่เดียวกัน
เท่ากับมันบุกหลายที่ มาบุกร้านขายของชำด้วยมาบุกฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ร้านขายของชำเนี่ยโอ้โหประตูร้านพังเสียหาย
แล้วจากนั้นเจ้าช้างตัวนี้นะครับก็เข้าไปเดินเล่นในบ้านแบบไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลย
โดยขณะนั้นนะครับนางทานทิพย์จำนงผลเจ้าของบ้านกำลังอยู่กับสามีและลูกสะพ้าย
พร้อมกับหลานตัวน้อยรวมอยู่ในบ้านห้าคน วิ่งหนีตายขึ้นเขาครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนวันพระสบดีที่ผ่านมา
นางทานทิพย์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะพากันวิ่งออกจากร้านนะ
ได้ปิดไฟแล้วก็ต้องวิ่งไปหลบอีกห้องหนึ่งก่อน
แล้วก็ได้มองผ่านช่องกระจก ดูลาดเหล่าก่อนมันจะไปทางไหนยังไง
พี่ใหญ่จะเห็นพวกเราไหมเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อน
แต่ช้างเดินเข้าไปที่โต๊ะกับข้าว
งวงเปิดฝาชีกินข้าวกินอาหารบนโต๊ะอีกด้วย
นี่เจ้าของเจ้าของบ้านบอก

แล้วก็ลูกสะพ้ายเจ้าของบ้านก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุก็เลยพากันวิ่งหนีตายขึ้นเขา
ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
ทั้งตาทั้งยายทั้งดิฉันทั้งหลาน
โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยวิ่งกันใหญ่เลย
แบบเท้าเปล่าด้วยนะครับ

แล้วตอนนี้ได้ยินเสียงประตูมันดัง
แล้วก็เลยออกมาดูว่าเป็นช้างมันเขย่า
เขย่าแล้วทีนี้ก็พากันวิ่งออกมา

เลาะป่าปลาป่าสับปะรด
วิ่งกันไปถึงนู่นถึงป่าเขานู่นเลยจ้ะ

ก็หายไปแล้วเขาวิ่งไปทางนู้นต่อไป

แต่เขาเขย่าประตูบ้านจนพังหมดแล้วแหละ
ของเขิงก็สะโยนออกมาข้างนอกหมดแล้ว
แล้วกลับมาก ลับมาไม่เห็นแล้วประมาณ

ลงมาห้าทุ่มครึ่งถึงเครื่องคืนแล้วค่ะ

อยู่กันห้าคนเลย
คุณ กลัว กลัวไหม กลัว กลัวมาก

คนไม่มีรองเท้าใส่ไฟฉายอะไรก็ไม่มี

แอบส่องดูตรงข้างหน้าต่างก็ไม่กล้ามองเขาดึงแบบแรง
นะครับแหมก็เป็นวินาทีที่คนในบ้านตกอกตกใจนะนี่ส่วนประตูรั้วเหล็กเนี่ยพังเสียหายยับ
เยินเลยนะครับเจ้าของร้านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ
บอกว่าจากการสำรวจประตูเหล็กหน้าบ้าน
รถจักรยานยนต์ตู้โชว์สินค้าถูกช้างเนี่ย
ใช้พลังแรงมหาศาลในการทั้งดึง
แล้วก็ทำความเสียหายไปทั้งหมดเลยนะครับ
แถมตอนนี้คนที่บ้านเองและสมาชิกในบ้าน
ยังรู้สึกหวาดภาวะบอกว่าขณะมีประตูเหล็กที่แข็งแรงนะ
ช้างป่ายังเล่นงานได้ยับเยินเลย
ตัวเธอเองนะครับก็แก่เท่าแล้วมีโรคประจำตัว

บอกว่าปวดขาตอนวิ่งนะโอ้โห
วิ่งไม่ได้คิดชีวิตไม่ได้คิดถึงขาเลย
ทั้งที่ปวดขาอยู่นะครับแต่ก็ต้องวิ่งหนีไงคุณ
หลานก็ยังตัวเล็กอยู่ก็ต้องหอบฮิ้วจูงหลาน

ส่วนเรื่องของความเสียหายนะครับ
ก็ทางอบตเขาศกหลังทราบข่าวก็ได้ส่งช่างเนี่ย
มาสำรวจเพื่อซ่อมแซมให้แล้วนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ช้างจะกลับมาอีก
ตอนนี้ทางเจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้น

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการในการป้องกัน
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านด้วย
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องดูว่าช้างเนี่ย
มันลงมาจากป่าลงมาจากเขาในทิศทางไหน
แล้วมันมีฝูงมันมีโขลงของเขาอยู่อีกหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปสำรวจเข้าไปตรวจสอบดูตรงนี้ซะนะครับ
ช้างป่าบุกรุกนี่มีหลายพื้นที่นะ
ฉะเชิงเซาก็มีโคราชก็มีนี่ชนบุรีก็มีอีกเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็กำลังช่วยหามาตรการนะ